ต่อกันที่ฟุตซอลทีมชาติไทยนะคะก็ได้ประกาศ สิบสี่ ผู้เล่นคนสุดท้าย
ที่จะลงสู้ศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก ที่ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดในช่วงปลายเดือนนี้ค่ะ
และมิเกลโรดิโกนะคะกุนซือชาวสเปนก็ได้ออกมายกย่องหนึ่งในสองผู้เล่นที่อายุไม่เกิน สิบเก้า ปีว่า
มีแววที่จะแจ้งเกิดในปีนี้ด้วยค่ะ
มูฮัมหมัดอุสมันมูซ่านะคะเป็นหนึ่งในสองดาวรุ่งที่มีชื่อติดทีมชุดใหญ่ครั้งแรกค่ะ
ในทีมที่จะทำศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก
ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้

ค่ะว่าเป็นนักเตะที่มีศักยภาพ
แม้ว่าจะไม่ใช่ดาวยิงที่สามารถจบสกอร์ได้อย่างเฉียบขาดเหมือนกับสุภวุฒิเถื่อนกลาง
แต่ว่ามีทักษะในการพักบอลคลึงบอล
แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะคะ
ซึ่งว่าถ้าหากให้เปรียบเทียบกับผู้เล่นระดับโลกยุคปัจจุบัน
ก็ถือว่าคล้ายกับเอดาลิมาดาวยิงทีมชาติรัสเซียเชื้อสายบราซิล
และหากว่าพัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่อง
ก็เชื่อค่ะว่าจะเป็นนักฟุตซอลชั้นนำของเอเชียได้ใน สองถึงสาม ปีค่ะ
โดยการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบ

ก็จะลงเล่นนัดแรกกับตีมอลเลสเต้วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม
ต่อด้วยบรูไนวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมค่ะ
ส่วนเกมรอบรองชนะเลิศ
จะแข่งขันวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม
และชิงชนะเลิศ ยี่สิบเก้า มกราคมค่ะ

ที่นักเตะโต๊ะเล็กทีมชาติไทยลงแข่งขันค่ะ